เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้อย่างที่สัญญงสัญญากันเอาไว้

เดี่ยวตัวจริง เอาล่ะแล้วเขาจะมาโชว์ในบทเพลงที่มีชื่อว่า

จัดให้คนนี้โดยเฉพาะเอาไปติดตามกันเลย

ดำเป็นดินสอขนาดสองบี
หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี
จอแบนอย่างนี้
หมอเกาหลีคงไม่รับทำ
ต้นแขนก็จัดไว้ใหญ่
ผู้หญิงอะไรขาโต
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย

กล้าชั่งให้ดูไหมนี่
ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละที
ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขิน
ฉันพูดจริงจริง
เธอมีเสน่ห์

เธอน่ารักไปไหน

ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
สุดยอดสุด
ยอดสุดยอดสุดยอดสวัสดีครับ
นะบอกเล่นให้ดิฉัน ใช่ เนื้อเพลงตอนแรกเนี่ยเหมาะกับคุณมาก ตอนแรกเลย ร้องว่ายังไงนะลูก ตอนแรกขึ้นขึ้นยังไงนะ
เฮ้เธอ เธอทำไม

ดิฉันขนาดนั้นเลย โอ้โห พูดคุยกับน้องเขาหน่อย

ทีแรกคือเลยคือฝึกกีต้ามาก่อนครับแล้วก็ ค่ะฝึกกีตาร์
คือทีนี้เรามีความคิดที่ว่าแบบว่าเราต้องไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน

สองคือบางทีแบบเราคิดว่าเราอยากได้ดนตรีมาผสมผสานกับคนเดียวเอง
เราก็เลยลองจับนู่นจับนี่มาผสมผสาน
เนี่ยเครื่องดนตรีหลายอย่างแบบนี้ทำขึ้นเองเหรอคะ?
ก็ทะเลาะคือผมคิดเอามาประกอบขึ้นเองครับว่า
จะรวมอันไหนเข้าจุดไหนบ้างครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โ ห
เอาล่ะงั้นขอถามหน่อยแล้วกันว่าเราฝึกมาเริ่มต้น
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยดนตรีของเราเนี่ยเล่นตั้งแต่กี่ขวบ
ก็โดยรวมคือเล่นกีตาร์ตั้งแต่สี่ขวบ
ก็มาจริงจังประมาณหกขวบประมาณนี้ครับ
ขวบนี่คือจับกีต้าแล้วเหรอลูก

ตัวเล็กกีต้าก็เล็กเราก็ตัวเล็ก

ก็อันนี้คือเริ่มฝึกก่อนครับตั้งแต่ว่าจับให้มันเริ่มหายเจ็บค่ะ
แต่ว่าทีแรกคือเราก็ต้องเจ็ดฝึกมาเป็นปีเหมือนกัน
อาจจะแบบค่อยคลายความเจ็บ

ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ
ทนไงอดทนแล้วก็มีใจรักในเสียงดนตรี

แล้วสุดท้ายก็มารวบรวมเอาเครื่องดนตรีอื่นมารวมด้วย
โอ้โหแล้วเริ่มเล่นแบบนี้นานยัง
หมายถึงว่ามีหลาย ๆ เครื่องดนตรีรวมกันอยู่เนี่ยประมาณสี่
ห้า ปีแล้วล่ะครับที่เอามารวมกันนะครับ
ปีแล้วตอนนี้น้องอาร์ตเล่นที่ไหนยังไงครับลูก
ก็โดยปกติคือทั่วไปคือเล่นโชว์แบบว่าตามห้างตามโรงแรม
ตามงานอีเวนต์ที่ มีงานเข้ามาอยู่แล้วครับผม อา
คือหลายคนสงสัยว่าน้องอาร์ตเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เพราะน้องอาร์ตผมยาวน้องอาร์ตเป็น

ก็ที่ไว้ผมยาวเนี่ยคือไว้ในการก๊อปปี้โชว์ก๊อปปี้ศิลปินครับผม

ตอนสมัยเด็กผมผมยาวนิดเดียวผมโดนก้อนแล้วนะ

ก็คือเราเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน

เออแล้วเดี๋ยวนะมีคลิปที่ทำให้น้องอาร์ตเนี่ยโด่งดังขึ้นมาในโซเชียลด้วย

ขอดูคลิปน้องอาร์ตหน่อยนะคะคลิปไหนที่ทำให้เราดังขึ้นมา

จะมีแบบว่าพี่ๆผู้ชมที่มาดูเราแล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็ไปลง ครับ ถ่ายไว้ โซเชีย ลอ๋อนี่ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะ โอ้โห ครับ ก็บางทีหลังจากเลิกเรียนก็มาเล่นเปิดหมวก

ดีมากอะไหนก็ไหนแล้วเมื่อสักครู่บทเพลงคนมีเสน่ห์เนี่ยนะ
ยังไม่พอหรอกเดี๋ยวจะให้ดูอีกหนึ่งความสามารถของน้องเขา

โชว์หน่อยได้ไหมครับน้องอาร์ตเต็มที่เลย ครับผม
อ่านี่โอ้โหนี่ใส่อุปกรณ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อย

ส่วนใหญ่เนี่ยแนวเพลงที่น้องอาร์ตชอบเล่นเนี่ยเป็นแนวไหนครับ

ลูกทุ่งสตริงเก่าสตริงใหม่สากลอะไรอย่างนี้

ทำไมถึงหลงไหลในเพลงเพื่อชีวิต

คือก็โดยรวมก็คือเนื้อหาของชีวิตก็

สะท้อนสังคมบ้างหลายอย่างประมาณนี้ครับผม
เอาล่ะก็ถือว่าเป็นแนวเพลงที่น้องอาร์ตเขาชื่นชอบนะ

โอ้โหบอกเลยว่าแฟนคงแฟนคลับเพียบเลย
ติดตามผลงานของน้องอาร์ตเนี่ยใช่ไหม แต่จุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชมนะก็คือครอบครัวอ่า มีอยู่บ้างครับ
ผมได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เขาถือว่าให้การสนับสนุนอย่างดีเลยนะครับ คือเห็นว่าลูกเนี่ยนะชอบที่จะเล่นดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สนับสนุนให้ถูกทาง พอได้ทำสิ่งที่ชอบเนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้ไง อืม ค่ะ อืมใช่ก็จะประสบความ สำเร็จด้วยเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยสนับสนุนด้วย
และตัวน้องก็มีความชื่นชอบจริงด้วย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่สนใจอยากจะติดต่องานน้องอาร์ตทำยังไงครับลูก
ก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับผม
ก็ ศูนย์แปดเก้า ครับ สองสามศูนย์ ครับ
แบบนี้แหละนะถ้าใครเห็นน้องอาร์ตแล้วแหมอยากจะจ้างไปออกงงออกงานออกอีเวนต์

รับหมดนะตอนนี้ ติดต่องานเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นว่าช่วงหลังเรามีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาแสดงความสามารถพิเศษเยอะแบบนี้
เพราะว่าเราอยากจะสนับสนุนไงให้เยาวชนคนไทยที่มีความสามารถอยู่แล้ว
กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น รายการของเราก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะ
คุณผู้ชมที่เปิดกว้างอยากจะให้เด็กที่มีความสามารถเข้ามาโชว์การแสดงตรงนี้เลยคุณชนะ
คุณผู้ชมส่งมาเนี่ยนะแนะนำตัว

จะได้ดูด้วยว่าผลงานอยากที่อยากจะแสดงมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่แค่เฉพาะดนตรีนะอย่างอื่นก็ได้ทุกความสามารถ
แข่งกินก็ได้มามาลองดูสักตั้งไหม

ที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นเยาวชนด้วยนะคะ

อาร์ตฝากอะไรถึงเพื่อนที่อยากจะมาถ่ายทอดความสามารถของตัวเองหน่อย
ก็โดยรวมนะครับความสามารถทุกอย่างได้มาจากการฝึกฝน
ถ้าเรามีความพยายามความฝึกฝนเราก็จะได้ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้นะครับ
เอาล่ะ ขอบคุณน้องอาร์ตมากเลยนะครับวันนี้ครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ สุดยอด
เอาล่ะแล้วก็ไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ
เดี๋ยวน้องอาร์ตเขายังมีอีกหนึ่งบทเพลง ใช่เพลงนี้ไม่ค่อยเหมาะกับดิฉันแล้ว

หนีดีกว่าเชิญน้องอาร์ตค่ะ เชิญเลยครับ

ไม่ได้มีเรื่องผิดใจใคร
เจอคนเคยยิ้มให้เป็นประจำแต่

ทุกคนต่างก็หลีกไกล
แค่อยากมีรักกับเขาสักที
แต่ก็ติดที่ผิวพรรณไม่ดีจะให้ทำฉันไร
พ่อแม่ให้ผมมาเท่านี้
อันที่จริงเท่าที่มีก็ภูมิใจ
ได้แต่หวังว่าจะมีบ้างใช่ไหม คนที่รักกัน
จะดำก็ดำแต่ตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไง
แต่ก็รักจริง เธอได้ลงเอยกับใคร
ก็จะไม่ทิ้งถ้ารักกันจริง ก็บอกกันมาว่าอยู่ที่ไหน
ตลอดข่าว